มาดูอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่มีการเหตุการณ์ยิงกันตาย
พอจะเอาไปคืนเนี่ยเหมือนอะไรเขาหายอุปกรณ์บางอย่างก็หายไป

นายสมปองปฏิทินนั้นถูกคนร้ายยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสามแปด
สี่นัดเสียชีวิตอยู่ในเพลิงพักย่านครองสองที่ปฐุมธานีครับ
นะฮะเมื่อคืนของวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมา
นอกจากนี้ก็มีคนงานเป็นลูกน้องชาวกัมพูชาหนึ่งคนถูกยิงบาดเจ็บ
แล้วคนร้ายนั้นหลบหนีไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
น้องสาวเล่าให้ฟังแบบนี้นางนิออนปฏิทินเป็นน้องสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่า
คนก่อเหตุคือนายดิต วันที่เกิดเหตุเนี่ย
พี่ชายของเขาเนี่ยนะฮะกินข้าวอยู่ในเพลิงพัก
นายดิตเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์เข้ามา
พี่ชายก็เรียกให้ในฤทธินั้นมากินข้าวแล้วก็หันหลังกลับไป
นายดิตไม่พูดอะไรเลยคุณผู้ชมชักปืนขึ้นมายิงใส่ด้านหลังของพี่ชาย

แล้วก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันไปก่อเหตุยิงลูกจ้างเขา
ซึ่งเป็นชาวกัมพูชาที่นอนอยู่ไม่รู้อีโน่อีเหน่อะไร
จนทำให้คนงานนั้นบาดเจ็บนะฮะ
พอตัวน้องสาวได้ยินเสียงปืนก็เปิดประตูออกไปดู
เห็นนายดิตนั้นใช้ปืนยิงใส่ตัวทางด้านของลูกน้องไปแล้วหนึ่งนัด
แต่พี่ชายถูกยิงไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วในดิตนั้นก็ขับรถหลบหนีไปนะฮะ
ลูกน้องก็เลยรีบโทรหาเธอเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับ
ส่วนสาเหตุในเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าเกิดเรื่องเนี่ย
เนื่องจากว่าพี่ชายเขาไปยืมรถจักรยานยนต์ของในดิตมา

พอนายดิตจะมาเอารถคืนพบว่าเอ๊ะรถมีปัญหานี่นะ
อะไรก็ไม่ครบเหมือนตอนที่ยืมไป
ดิตก็เลยส่งรูปไปให้ดูในไลน์ก็เลยบอกว่าอ้าวเดี๋ยวช่วยกันหาคืนให้ละกัน
ไปฟังเสียงน้องสาวเล่าหน่อยนะครับ คือเมื่อสองวันก่อนคือไลน์มาไลน์รูปรถมอไซค์มาว่ารถมอไซค์ที่หนึ่งเอาไปใช้เนี่ยมันพัง มันเสียหายทำไมถึงเป็นเช่นนี้ของไปดีๆ เราก็คุยกันแล้วเราก็บอกเราเข้าใจถ้าเป็นเราเราก็โมโห อะไรที่มันขาดหายไปให้บอกเรา
ตามหามาให้หรือถ้าจะต้องซ่อมหรือทำยังไงเดี๋ยวเราจะจ่ายค่าเสียหายให้เมื่อวานโทรไปประมาณสองโมงเช้าก็ยังคุยกันดีอยู่นะคะกับดิ
เขายังคุยกันเขาว่าเออเดี๋ยวลื้อดูก่อนว่าอะไรมันขาดหายไป
แล้วเดี๋ยวก็มาว่ากันไม่ได้มีวี่แววที่เขาจะโมโหหรืออะไร
อาจจะโมโหวันแรกที่โทรแต่พอเมื่อวานแล้วเนี่ยเขาไม่ได้โมโหอะไรเลย
ลูกน้องปลอดภัยแล้วก็ถามเขาเขาบอกว่าพี่ดิตมาหาพี่ชาย
แล้วก็คุยอะไรกันไม่รู้พอพี่ชายหันหลังพี่ดิกก็ยิงเลย
พอยิงพี่ดิตเสร็จก็หันมายิงเขา นะฮะ
ทางด้านของร้อยเวรเจ้าของคดีนะครับได้ออกหมายจับนายดิต
หรือว่านายบัณฑิตแล้วนะครับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
และตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

แล้วก็พอเอาไปคืนนั้นลดอุปกรณ์ไม่ครบ
แล้วก็ถึงขั้นกลับมายิงจนตายเลย